เจอแล้วนะ แม่ค้าขายไอศกรีม อ๋อที่หายไป
ที่หายไปชาวกะเหลี่ยงนะฮะหายไปสองวัน
สามีกับญาติกลัวว่าจะถูกลักพาตัว

ใช่เจอแล้วปุ้ยเจอแล้วดีใจด้วย
แต่ว่าแม่ที่เธอหนีไปเนี่ยมันเป็นปัญหาในครอบครัวนะครับ
นางสาวหลายหรือว่านางสาวดอกไม้อายุยี่สิบเจ็ดปีชาวกะเหลี่ยง
เธอเป็นคนขายไอศกรีมหน้าตาดีนะ
หายตัวออกจากบ้านไปสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นนายแดงนะฮะนายแดงบุญมีอายุสามสิบหกปี
เป็นสามีของเธอเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสพทุ่งเบนจา

นำกำลังไปตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์สามล้อพ่วงข้างที่ขายไอศกรีมเนี่ย
จอดทิ้งไว้ข้างทางที่ถนนสายเขาน้อยวังเวียนหมู่สิบเอ็ด
ตะมนต์สองพี่น้องอำเภอท่าใหม่ห่างจากบ้านเธอไปประมาณสักสิบกิโลเมตรได้
นี่นี่สภาพรถสามีกับญาติเกรงว่าโอ๊ยนางสาวดอกไม้จะถูกลักพาตัว
ถูกเอาไปกระทำอนาจารย์หรือเปล่าเพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีด้วยผิวพันธุ์ดี
เมื่อวานนี้ครับตำรวจลงพื้นที่ค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เอาสุนัขไปดมกลิ่นสองตัวเข้าไปดมกลิ่นบนถนนนะฮะ
เป็นถนนเขาน้อยวังเวียงนั่นแหละในตะบนสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่
เป็นเส้นทางที่นางสาวดอกไม้เนี่ยจะกลับบ้านเป็นประจำไม่เจอเบาะแสอะไร
แล้วก็ต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนี่นี่คุณผู้ชมฮะ
เลี้ยวขวาฟ้าบเข้าไปเนี่ยนะ นางสาวดอกไม้นะ
แล้วรถกระบะคันนี้นะก็เลี้ยวตามเข้าไป
นี่แหละนี่แหละเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญ
จากนั้นสามนาทีครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็น
รถกระบะเลี้ยวออกมานี่มาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าไม่มีรถขายไอศกรีมตามหลังมา
แต่คุณผู้ชมฮะแหมถ้าหยุดภาพได้อยากจะให้หยุดแต่ไม่เป็นไร
คนเขาเห็นเห็นไหมเห็น
มีผู้หญิงก้มหัวอยู่ มีผู้หญิงก้มหัวอยู่ปั๊บ ค่ะ
ตำรวจเก่งตำรวจบอกเอาไปให้ญาติดูสิ
ญาติบอกเออใช่ ใช่ใช่นางสาวดอกไม้จริงๆ ใช่ดอกไม้จริง
นี่แหละครับกระทั่งช่วงเย็นพี่สาวของนางสาวดอกไม้เนี่ย
ไปบอกให้สามีก็คือนายแดงเอ้ยเองไปถอนแจ้งความเถอะเจอแล้วนะ
หลังจากนั้นแม่ของนางสาวดอกไม้โทรศัพท์มาบอกว่า
นางสาวดอกไม้ปลอดภัยไม่ต้องห่วงเธอ
ไม่ได้ถูกกักไม่ได้ถูกขังเธอตัดสินใจหนีไปเอง
เอาละครับคุณผู้ชมพอความจริงมันปรากฏแบบนี้
ตำรวจสืบสวนจนทราบว่าเธอหนีไปอยู่บ้านเพื่อนที่
ตะบนสนามชัยอำเภอท่าใหม่ซึ่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามตัว
มาพูดคุยกันที่โรงพักนะครับเธอเล่าบอกว่า
ที่เธอหนีออกจากบ้านมาเนี่ยมันคือปัญหาสะสมในครอบครัว
คือเธอเนี่ยบอกว่าทำแต่ไม่เคยได้ใช้นะ
ฉันทำงานหนัก ที่ขายไอติมเนี่ยนะ
ขี่ขายไอศกรีมทุกวันเนี่ยเธอเล่า
ทั้งน้ำตาเห็นไหมน้ำตาไหลพลากออกมา

บอกสามีให้เงินใช้วันละร้อยสองร้อย

ก็คือว่าเป็นคนไปขายไอติม
แล้วพอกลับมาเงินก็ไปอยู่กับสามี
แล้วสามีจะให้คืนกลับมาร้อยสองร้อยแบบนี้

ฟังเราไม่เข้าใจฟังเธอดีกว่าครับ

แต่ปัญหาหลักก็คือเรื่องเงินที่เราหามา

หกเจ็ดปีที่ผ่านมาพี่มีเงินเก็บเองบ้างไหม?

ขายของมาได้วันละพันกว่าบาทก็ไม่เคยมีเลย

ที่หนีไปเพราะอยากไปตั้งตัวเองถูกต้องไหมพี่?

ก็เข้าใจนะคะนี่ถ้าเกิดว่าฟังในมุมผู้หญิงนะ
แต่ก็อย่างไรเราก็ยังไม่ทราบว่าทางผู้ชายเขาจะ

แต่ถ้าถึงตรงนี้แล้วแล้วก็เอาล่ะยังไง
ยินดีที่เธอปลอดภัย

ลองดูนะครับถ้าคุยกันได้ปัญหาในครอบครัวคุยกัน